ยังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะมาดูการข้ามถนนกันหน่อยของคุณป้าอายุห้าสิบเก้าปีนะคะ
การข้ามถนนเนี่ยแม้ว่าเราจะข้ามทางม้าลาย
แต่เราก็ต้องดูให้ชัดให้แน่ใจจริง
คือทางม้าลายไม่ได้รับประกันว่ารถจะหยุดให้คุณนะเราต้องดูเองทั้งซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้เลยนะคะ
ที่บอกแบบนี้เพราะว่าคุณป้าอายุห้าสิบเก้าปีเนี่ยนะคะข้ามตรงทางม้าลายนั่นแหละ
พอถึงเลนส์ที่สามมีรถเก๋งพุ่งเข้ามาชน
คุณป้านอนแน่นิ่งอยู่กลางถนนเลยนะคะไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะบันทึกภาพ
ขณะที่คุณป้าท่านนี้นะคะ ข้ามถนนข้ามตรงทางม้าลายด้วยนะสังเกต
ทุกคนเขาก็จอดกันนะเลนส์หนึ่งเลนส์สองเนี่ยจอดกันหมดเลย
แต่ในขณะที่เข้าสู่เลนส์ที่สามมีรถคันหนึ่งเป็นรถเก๋งสีดำดำเนี่ย
พุ่งมาแล้วก็ชนคุณป้าอย่างจังเลย คุณป้าโดนแรงกระแทก
ค่ะนอนแน่นิ่งอยู่กลางถนนเลยนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้า
ก็คือช่วงรถเยอะเลยเนี่ยนะคะเช้าที่ผ่านมานี่เอง
ทางเข้าอาเขตถนนแก้วนวรัฐตำบลวัดเกรดอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจเชียงใหม่และกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ
บาดเจ็บนะคะที่ปรากฏอยู่ในคลิปชื่อว่านางจันสมศรีหาวัด
อายุห้าสิบเก้าปีมีบาดแผลถลอกตามร่างกายนะคะ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนรถเก๋งคันที่พุ่งมาชนคุณป้าเนี่ย
ได้รับความเสียหายหลังเกิดเหตุนางรุ่งนภาพันธุสวัสดิ์
อายุสามสิบห้าปีคนขับรถเก๋งคันนี้
เขาก็ยอมรับผิดนะและแสดงความรับผิดชอบกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ซึ่งเบื้องต้นเองนะคะพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหา
คนขับรถก็คือการขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บพร้อมกับชดใช้ค่ารักษาพยาบาล
รวมทั้งเยียวยาคู่กรณีที่ได้รับบาดเจ็บอีกด้วยนะคะ
คนข้ามเองก็ต้องระมัดระวังเอาให้ชัวร์ที่สุดเลย
แน่ใจที่สุดว่าไม่มีรถผ่านเข้ามาแล้ว
ส่วนคนขับเองก็ต้องระมัดระวังด้วย
เพราะว่าตรงนั้นเป็นทางม้าลายคุณต้องเริ่มชะลอแล้ว
คือจริงถ้าตามกฎจราจรคือทางม้าลายเนี่ย
คนขับรถยังไงต้องหยุดก่อนแล้วดูว่าจะมีคนข้ามไหม ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไปก่อนแล้วค่อยดูว่ามีคนข้ามหรือเปล่านะ